กำลังมองหาอาชีพที่ลงทุนก็ต่ำแต่ได้กำไรสูงเนี่ย
มาทางนี้เลยเรามีอาชีพมานำเสนอส่วนจะเป็นอะไร
ติดตามกันเลยกับช่วงเกษตรทำเงิน
เมนูอาหารจากด้วงมะพร้าวทำได้หลากหลายเมนูแบบนี้นี่เอง
ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้จากการจำหน่าย
ด้วงมะพร้าวผ่านช่องทางออนไลน์
และที่แน่นะครับการเลี้ยงด้วงมะพร้าวและการเพาะพันธ
ก็เลี้ยงง่ายโตเร็วใช้เวลาไม่ถึงสองเดือน
ก็สามารถจับขายส่งจำหน่ายตลาดได้แล้วครับ
ชาวตลอดข่าวตามมาดูการเลี้ยงได้ที่นี่เลยครับ
ที่บ้านวังไสตำบลวังตะเคราะห์อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
เจ้าของโรงเพาะเลี้ยงก็คือลุงเตือนแพ้อ่อนในวัยหกสิบปีครับ
ที่นี่เลี้ยงด้วงมะพร้าวภายในสวนหลังบ้านจำนวนแปดสิบกระมัง
ด้วยการนำกากมะพร้าวมาใส่ไว้ในกระมังพลาสติก
แล้วนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาใส่ในกระมังที่มีกากมะพร้าวเตรียมไว้
กระมังละห้าคู่ปล่อยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน
้วงมะพร้าวก็จะวางไข่เป็นตัวหนอนเล็กจำนวนมาก
แล้วก็คัดเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก
แล้วก็ปล่อยให้ตัวอ่อนโตเต็มวัยพร้อมจำหน่าย
ทั้งหมดนี้คือเลี้ยงด้วงมะพร้าวในระยะเวลาเพียงสามสิบห้าวันครับ

แล้วการจับเจ้าด้วงมะพร้าวไปจำหน่ายเนี่ยยุ่งยากไหมล่ะครับลุงเตือน
ครับเขาก็มังคว่ำเลยครับนะ

เพราะว่าถ้าเราไปคุยมันถ้าตัวน้อยมันจะตาย

้วงมะพร้าวของลุงเตือนขายในราคากิโลกรัมละ๒๐๐๒๕๐บาทครับ
สำหรับลุงเตือนแล้วการเลี้ยงด้วงมะพร้าวให้เติบโตเต็มวัยพร้อมส่งขาย

แต่ตอนนี้ตลาดมีความต้องการสูง
้วงมะพร้าวของลุงเตือนจึงมีไม่พอขายตามความต้องการของตลาดครับ
แหมขายดิบขายดีเลยนะลุง
ส่วนใหญ่จะจำหน่ายด้วงมะพร้าวทางออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊ก
รายได้เฉลี่ยในแต่ละเดือนที่ขายด้วงมะพร้าวได้เนี่ย
ก็ประมาณหนึ่งหมื่นบาทเลยครับ
้วงมะพร้าวเนี่ยนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายนะครับ
อย่างเช่นผัดกะเพราลาบทอดกรอบและอีกมากมายหลายเมนู
เลือกทำในสิ่งที่ตนเองถนัดก็ทำได้ไม่ยาก
ผลิตให้มีเพียงพอขายในตลาดก็กลายเป็นเกษตรทำเงินได้แล้วครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่พอขายแล้วอะ
ไม่พอขายไอเดียดีก็มาแนะนำอาชีพที่ลงทุนต่ำ
แล้วก็ได้กำไรสูงนะคะส่วนใครอยากจะทำศึกษาหาข้อมูล
ก็หาข้อมูลให้ดีก่อนแล้วค่อยทำแล้วกันนะจ๊ะ